เจรจากันเถอะหาทางออกร่วมกัน
คืออย่างที่มิ้วบอกคุณผู้ชมว่ามิ้วได้ดูรายการพี่อุ๋ย
เปิดปากกับภาคภูมิเมื่อช่วงบ่ายสามโมงกว่าใช่ไหมคะ
หัวหน้าพักเนี่ยมาออกรายการกับพี่อุ๋ยแล้วก็พูดเลยว่า

รอให้พักก้าวไกลติดต่อมาพักเพื่อไทยพร้อมคุยพร้อมเจรจา
จะได้จบปัญหานี้เพราะว่าเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คุณหมอชนนั่นก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมันคือเรื่องเล็ก
เรื่องสำคัญก็คือการจัดตั้งรัฐบาลและผลักดันให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบดังนั้นทางออกก็คือต้องคุยกัน
หลายฝ่ายก็เลยมองตรงกันนะคะว่ามันควรจะต้องคุยกัน
ทีนี้ในวันนี้นะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกในเรื่องนี้คือตอนเช้าเนี่ยโพสต์ก่อน
โพสต์บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
เป็นความเห็นที่ไม่ตรงกันของพักร่วมรัฐบาล
เล็กมากหากเทียบกับภารกิจที่ประชาชนมอบความไว้วางใจให้มา
ขอให้พักร่วมรัฐบาลกลับไปพูดคุยกันผ่านตัวแทนแต่ละพัก
ในวงเจรจาจะดีที่สุด
หลังจากนั้นค่ะก็ให้สัมภาษณ์ที่พักก้าวไกลถึงข้อเสนอทางออกเรื่องนี้
ที่มีข้อเสนอจากนักวิชาการหลายท่านบอกว่า
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้ามันตกลงกันไม่ได้
ว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรจะเป็นของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกล
ก็ให้อาจารย์วันนอร์คุณวันมุฮัมมัดนอมัทาหัวหน้าพรรคประชาชาติที่เป็นพรรคอันดับสามรับตำแหน่งนี้
ซึ่งอาจารย์วันนอร์เคยทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้มาแล้ว
พรรคร่วมรัฐบาลควรจะคุยกัน
ดังนั้นทางออกที่ดีที่สุดคือคุยกันนะคะ
คือแต่ละพักเขาจะมีทีมเจรจา

ให้ทีมเจรจามาเจรจากันมาคุยกัน
เดินหน้าแก้ปัญหาในเรื่องนี้
เชื่อว่ามีทางออกและให้เกียรติพักร่วมรัฐบาล

ในเมื่อเราได้ฟังแล้วตัวผมเองก็ได้ยินแล้ว
ก็น่าจะกลับไปพูดคุยกัน
บนผ่านทีมเจรจาที่เราเคยตั้งเอาไว้
แล้วก็เดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
คิดว่าทีมเจรจาเขาก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ
แต่ทุกอย่างผมก็คิดว่าเราคุยกันอย่างรอบคอบ
เอาประชาชนเป็นที่ตั้งแล้วก็สามารถปรับจูนกันได้
เพราะว่ายังมีงานที่ท้าทายที่ประชาชนจำนวนมาก

เรื่องที่พูดคุยนี่ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องเป็นจุดหนึ่งเท่านั้น
พวกเราทุกคนต้องจับมือกันให้แน่นครับ
คุณพิทาบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงจุดที่จะบอกว่า
จะต้องใช้วิธีโหวตหรือไม่อย่างไร
ส่วนที่จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมไปเรียกร้องให้พักเพื่อไทย
ถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
คุณพิธามองว่าก็เป็นสิทธิเสรีภาพของทุกคนที่สามารถแสดงออกได้
พอนักข่าวถามย้ำนะคะว่าสุดท้ายแล้วณวินาทีนี้
คุณพิทายังมองว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
ยังควรเป็นของพักเก้าไกลหรือไม่
คุณพิทาบอกว่าก็ต้องให้ทีมเจรจาพูดคุยกัน
เวลานี้เชื่อใจทุกพัก
ทำงานการเมืองต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน
รอยร้าวระหว่างสองพรรคสามารถสมานกันได้แน่นอน
เชื่อใจครับเชื่อใจทั้งทุกท่านครับ
เวลาทำงานกันมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ
ได้แน่นอนครับผมก็คิดว่าเป็นเป็นเรื่องปกติของของการทำงานนะครับ
ที่อาจจะมีอะไรที่ เห็นไม่ตรงกันแล้วก็ครับแล้วก็มีการ พูดคุยกัน
แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง
แล้วกลับมาพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผล
ผมก็คิดว่าทุกอย่างมีทางออกนะครับทุกอย่างมีทางออก
มีงานใหญ่ๆรออยู่อีกเยอะ อืม
งานใหญ่รออยู่อีกเยอะค่ะ
คือเมื่อวานนี้ทางก้าวไกลแสดงออก

ด้วยการแถลงของรองหัวหน้าพักคุณสุริกัญญา
ก่อนหน้านี้มีการโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
บอกถึงความจำเป็นวาระในการต้องผลักดันกฎหมาย
จึงจำเป็นต้องให้ประธานสภาเนี่ยเป็นของก้าวไกล
ค่ะ ทางฝั่งของเพื่อไทยเองก็มีคำถามกลับมาว่าแหม
เสียงมันก็ไม่ได้ขี่กันมากนะ อืม
ร้อยห้าสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ค่ะ
ทางฝั่งก้าวไกลได้ฝั่งของบริหารไปแล้วนี่นายกอะ
นิติบัญญัติประธานสภาก็ให้เพื่อไทยสิ เพื่อไทยเขาก็มองแบบนั้นค่ะ
คุณอดิษรเพียงเกต แกนนำพักเพื่อไทยบอกนี่จะกินรวบเลยเหรอ
ต้องออกมาแถลงเลยนะฮะบอกก้าวไกลไม่ได้หวังกินรวบนะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าการมีตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรอยู่กับก้าวไกล จะเกิดประโยชน์
เพราะว่ามีหลายวาระของสังคมที่จะต้องผลักดัน
แล้วไม่ใช่จะผลักดันแค่วาระของก้าวไกลอย่างเดียว
หลายเรื่องก็เป็นวาระร่วมกันนี่แหละ
อย่างเช่นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารซึ่งหลายพักเองก็เห็นด้วย
ส่วนเรื่องที่บอกว่าคนเป็นสภาประธานสภาผู้แทนรัศดรควรจะมีอาวุโส
โศกพักก้าวไกลไม่เห็นด้วยนะฮะว่าจะต้องเป็นคนที่มีอาวุโส
หรือว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นสอสอมาหลายสมัย

ความจริงแล้วต้องเป็นคนที่มีความหลากหลายรุ่นที่มาอยู่ร่วมกัน
แล้วในสภาก็มีข้อบังคับมีกฎเกณฑ์กติกาที่ประธานสภาต้องทำอยู่แล้ว

ที่พักเพื่อไทยบอกว่าตำแหน่งนี้ไม่ใช่วาระของพักการเมืองใด
พักการเมืองหนึ่งที่จะไปผลักดันแต่วาระของตัวเอง
ทางคุณรังสิมันโรมบอกว่า
ณขณะนี้ก้าวไกลยังเชื่อใจในพรรคร่วมรัฐบาล แล้วก็ขอยืนยันว่าพรรคก้าวไกล
ไม่ต้องการทำร้ายหรือเอาเปรียบใคร
การต้องการมีตำแหน่งประธานสภาเพื่อต้องการเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ผลักดันในเชิงกฎหมายในสภาโดยก้าวไกลเท่านั้น
ขอยืนยันอย่างหนักแน่น ไม่ว่าหลักการตำแหน่งประธานสภา
ต้องมาจากพักอันดับหนึ่งที่ได้สอสออันดับหนึ่ง
แล้วก็ยังมีมิติอื่นอีกนะครับ
แล้วคุณรังสิมันโรมก็ยังถามกลับนะฮะ
ว่าเกิดถ้าสมมุติเนี่ยถ้าพักก้าวไกลเนี่ย
ได้สอสอหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่ง แล้วพรรคเพื่อไทยได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่ง
เชื่อเลยว่าพักก้าวไกลเนี่ยจะไม่ไปบอกเพื่อไทยเลยว่าขอตำแหน่งประธานสภา
เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยอยากให้พักร่วมรัฐบาลต่างเนี่ย
เข้าใจก้าวไกลในฐานะแกนนำรัฐบาลด้วย
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเก้าอี้ประธานสภาเนี่ย
หรือว่ามันจะเป็นตัวการันตีความเป็นรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในอนาคต
เพราะหลายคนกังวลว่าหากเสียเก้าอี้ประธานสภาไป
ก้าวไกลจะถูกลอยแพร่หรือเปล่า
คุณรังสิมันโรมนะฮะบอกว่าก้าวไกลไม่คิดไปไกลถึงขั้นนั้นนะครับ
ตอนนี้ยังคิดบนพื้นฐานที่ทุกคนยังทำงานร่วมกันด้วยความไว้วางใจอย่างเต็มที่
เพราะท้ายที่สุดแล้วยังต้องคุยกันอีกหลายเรื่อง
พร้อมกับยืนยันว่าข้อกล่าวหาที่บอกว่าก้าวไกลต้องการกินรวบทุกตำแหน่งนั้น ไม่เป็นความจริง
ทีนี้ค่ะตราบใดที่ยังไม่ได้มีการเจรจาและหาทางออกร่วมกันนะคะมันก็จะเห็นการให้สัมภาษณ์แล้วก็การโพสต์ตอบโต้กันไปมาอยู่เป็นระยะระยะนะคะอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปคือก้าวไกลเขาก็ชัดเจนเขาบอกว่าก็เขาได้
ที่นั่งในสภามากที่สุดเขามีวาระที่จะต้องผลักดันเรื่องของกฎหมายตั้งสี่สิบห้าฉบับ
มันก็เลยมีโพสต์นี้ของพักเพื่อไทยขึ้นมาในลักษณะที่ว่า
เอาจริงแล้วประธานสภาควรเปิดทางให้ผลักดันทุกนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่วาระของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ไม่ว่าประธานสภาจะเป็นใครมาจากพักใดก็ต้องทำภารกิจร่วมกันให้บรรลุเป้าหมาย
ประธานสภาจึงต้องผลักดันญัตติใดๆไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลฝ่ายค้านหรือประชาชนเข้าสู่สภา
ไม่เลือกปฏิบัติและหาทางลดอุปสรรคทั้งหลายตามหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและทุกฝ่ายเห็นตรงกัน ว่าการ จัดสรร ตำแหน่งจะคำนึงถึงความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายเป็นหลัก เยียวยา ฟื้นฟู และ พัฒนาอาชีพ
หากจะยกกรณีที่พรรคเพื่อไทย ชนะการเลือกตั้ง ชนะโหวตทั้งนายกทั้งประธานสภามาโดยตลอด
ไม่มีพรรคอันดับสองได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบเด็ดขาดนะ
ได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร ก็เลยชนะโหวตด้วยเสียงของสสและผู้สนับสนุน
แต่ในกรณีนี้หมายถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้เราชนะมาด้วยกัน ก็ควรทำงานร่วมกัน
ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในฐานะพักร่วมรัฐบาลหลีกเลี่ยงที่จะใช้มวลชนมากดดัน
แต่ควรหาทางทำภารกิจเพื่อประชาชนร่วมกันให้สำเร็จ ประเทศจึงจะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ
นี่คือเนื้อหาใจความสำคัญที่มีการโพสต์เอาไว้นะคะของทางพรรคเพื่อไทย
ทีนี้ค่ะ นายสุธรรมแสงประทุมอดีตรองประธานสภาและว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
เรียก ร้องให้กก ต.จัดตั้งรัฐบาล บริหารประเทศได้ ในวันนี้ เอ็มโอยูก็ มีความคืบหน้าไป เร่ง รับรองผลการเลือก ตั้ง จะได้สรรหาบุคคลที่ ดีที่สุดมาเป็นประธาน สภา
เพื่อให้ประชาชนหาทางออกในทุกปัญหาผ่านระบบสภาและเร่งจัดตั้งรัฐบาลให้เสร็จโดยเร็ว
เพราะว่าทั้งพักเพื่อไทยพักก้าวไกลและพักอื่นมีนโยบายดีอีกเยอะมากที่ต้องผลักดัน
อยากชื่นชมฝ่ายประชาธิปไตยที่ฟอร์มทีมปรึกษาหารือเพื่อจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศ
ไม่อยากให้ กลไกนอกสภา เข้ามามี บทบาท พลิกผัน เจตนารมณ์ของประชาชน นะครับและ ก็เชื่อว่า เมื่อกลไกที่ ประชาชนมอบหมายไว้วางใจผ่านการเลือกตั้งได้เดินต่อเนี่ยนะครับ เหตุผลที่ผมอยากเรียกร้องให้กกต.ได้รับรองผล การเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ เพื่อให้มีการเรียกประชุม รัฐสภา ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ประธานสภาต่อไปภายใน สิบห้า วัน ส่วนการเลือก ตำแหน่งประธานสภา ที่ ยังเห็นต่างกันอยู่บ้าง
ผมก็คิดว่าอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรา ได้ปรึกษาหารือกัน
สิบห้า วันผมคิดว่ายังทัน ที่จะหาคนที่เหมาะสม ดีที่สุดสำหรับบ้านเมืองนะครับ
ไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับพรรคใดพรรคหนึ่ง
เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นจากทางเพื่อไทยนะคะ
นายอนุสรเอี่ยมสะอาดรองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย
บอกว่าตอนนี้พักร่วมรัฐบาลคือทีมเดียวกัน
แต่ถ้าคิดว่าต้องการตำแหน่งนี้เพื่อผลักดันกฎหมายของตัวเอง
แค่คิดก็ผิดแล้วแหม ประโยคตรงนี้นะคะ
คือประธานสภาต้องวางตัวเป็นกลาง
ต้องผลักดันกฎหมายของทุกพัก

รวมตัวกันเรียกร้องให้ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล
คุณอนุสรก็บอกว่า ก็แหมต่างฝ่าย ต่างก็มี กองเชียร์นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการ ที่ตาม ติดจากเรื่องนี้มาและวัน
ก็อยากให้บอกอีกรอบก็แล้วกันนะ
ว่าเราจะมาคะคานกันทำไม
เราควรจะร่วมมือกันก็ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ปีนะ

แต่สิ่งที่เรา การมาปั่น
การมาสร้างความหวาดระแวง
การมาด้อยค่าดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยวันนี้

เพราะถ้าเราคิดว่าเราคือทีมเดียวกัน

กองเชียร์ก้าวไกลก็เชียร์ให้ก้าวไกลถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเหมือนกัน
เช่นเดียวกันแฟนคลับเพื่อไทยก็ถอนตัว

ดังนั้นผมจึงต้องตั้งสติอีกรอบหนึ่งครับว่า

สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงฝ่ายประชาธิปไตย

ซึ่งไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะเกิดแบบนี้ได้ เพื่อไทยบอกตอนนี้เหมือนโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง นี่คุณ ค่ะ การมาปั่น
สอนบอกแม่อย่ามาปั่นอย่ามาเสี้ยมกันเลย พูดถึงเรื่องปั่น เรื่องเสี้ยม นี่คนเลยไป คิดถึงใครบางคน นี่ วันนี้ต้องออก มา พูดแล้วก็ชี้แจงกันอีกรอบนึง เดี๋ยวรอ ฟังนะฮะ ทีนี้ใน มุมของประธาน สภา ตำแหน่ง นี้เนี่ย อาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมก้าวไกลกับเพื่อไทยไม่คุยกันนะ การมาสร้างความหวาดระแวง การ มาด้อย ค่าดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยวันนี้ไม่เกิดประโยชน์เพราะ ถ้าเราคิดว่าเราคือ ทีมเดียวกัน ทีมเจ็บเพื่อน เจ็บ มันได้รับผลกระทบไปทั่วหน้าและ ไม่มีใคร ได้ประโยชน์ อืมค่ะ อืม

หัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
ตั้งแต่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องหลักเรื่องแรกที่เขาหารือกัน
มันยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันสักที ค่ะ

ทางพักเพื่อไทย ได้เปรยเกริ่นๆกับทางก้าวไกลไปแล้ว
บอกว่าเออตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

แต่คุยกันแบบอย่างไม่เป็นทางการ
ทางก้าวไกลก็บอกว่าเออเดี๋ยวอีกสักสองสามวันให้คำตอบ
แล้วอยู่ดีเมื่อวานแถลงข่าว
เมื่อวันก่อน โพสต์ในเพจของพรรคก้าวไกลด้วยโพสต์โซเชียล
คุณหมอชนนั่นเลยบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันเท่ากับว่ายังไม่ได้คุยกันมันก็

ก็พักเพื่อไทยก็บอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า

ให้พักแกนนำที่ได้สอสอเยอะที่สุดก็คือพักก้าวไกล

ดังนั้นก็รอให้ทางพักเก้าไกลประสานติดต่อมา

แล้วก็เอาเหตุผลมาว่ากันมาดีเบตกัน

ทางออกเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันเนี่ยมัน

แต่ในการคุยกันอยากให้

ก็คือการ
ไปโหวตแล้วเลือกนายกให้ได้

พิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล

ทีนี้คำถามคือว่าเอาแล้วทำไมเพื่อไทยจะต้องได้
ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร ค่ะ

จุดหมายหลักเป้าหลักก็คือการโหวตเลือกนายกแน่นอนว่า ทาง ฝ่ายของ พรรคร่วมรัฐบาล
ขณะนี้หรือว่าคุณพิธาหรือว่าทางก้าวไกลเนี่ยต้องการอีกหกสิบสี่เสียง
ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากสวอยู่แล้ว แล้วมันยัง มีความกังขาหรือข้อกังวลใจของสวอยู่ใครไม่เกี่ยวกับเพื่อไทยเนี่ยเราเข้าไปอยากเราเพราะว่า ประชาชน
เกี่ยวกับเรื่องการผลักดันกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือจะเรื่องอื่นๆด้วยก็แล้วแต่
แล้วถ้าในวันโหวตเลือกนายกซึ่งเขาต้องเลือกประธานสภาก่อนใช่ไหม

แล้วประธานสภาณขณะนั้นเป็นคนของก้าวไกล สวก็อาจจะยิ่งไม่สบายใจเข้าไปอีก
หมายในการโหวตเลือกนายกมันก็อาจจะยากขึ้นไปอีก
ส่วนเรื่องที่มีเอฟซีของพักเพื่อไทยนัดหมายกันวันอาทิตย์นี้จะไปรวมตัวกันที่พักเพื่อไทย
จะขอให้เพื่อไทยเนี่ยเอางี้ดีกว่าวุ่นวายนักเงื่อนไขเยอะก็ถอนตัวจากพักร่วมรัฐบาลเลยก็แล้ว
ตอนนี้ทุกคนมีหน้าที่ในการทำความเห็นต่างให้กลายเป็นความเห็นร่วมให้ได้
เมื่อจับมือกันอย่างเดียวเนี่ยมันต้องมาคุยกัน
มาคุยกันว่าอะไรคือเป้าหมายสูงสุดผมเน้นย้ำตลอดเวลานะการ
นายกรัฐมนตรีพิธาเลี่ยมเจริญคือเป้าหมายสูงสุด
มันเป็นมันเป็นการเจรจาไหม
มันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำงานร่วมกันครับ แล้วผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ง่ายด้วยนะ
เพราะความคลางแคลงความกังวลของสวจะลดน้อยถอยลงไป
คุณเจี๊ยบนี่คือหัวหน้าข่าวการเมืองของเรา ที่ไปสัมภาษณ์คุณหมอชนน่าน ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วคุณหมอชนนั่นวันนี้แก ระมัดระวังคำพูดในการตอบคำถามมากนะคะพี่อุ๋ย
ใช่ฮะ มานั่ง คุยกับผมนี่ก็ดู ดูอึดอัดอึดอัดอยู่ ถึงขั้นบอกยอมรับ ว่าเหมือนน้ำ ท่วมปาก แก้หนึ่งหนึ่ง สองเนี่ยฉันก็ไม่ โหวตให้ อะ สสไม่ใช่ผมพูดนะค่ะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังละเอียดเดี๋ยวจบไทยรัฐนิวโชว์ ดูรีรันอีกทีนะคะ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยคุณหมอชนน่านบอ กว่า ใช่ ไหมถ้าเกิด เอา เสียงที่ เปิดเมื่อ สักครู่เนี่ยจะเกี่ยวกับเพื่อไทยไม่เกี่ยว กับเพื่อไทยเนี่ย เราก็ พยายาม มอง
มีตัวหนังสือเนี่ยคุณหมอชนนั่นบอกการที่บอกว่าเดี๋ยวอีกสามวันเนี่ย
ที่บอกว่าเออเพื่อไทยอยากได้ตำแหน่งนี้นะ แล้วเขาบอกเดี๋ยวอีกสามวันให้คำตอบ
แล้วไปแถลง ผ่านสื่อ นี่ฮะ นายกรัฐมนตรีพิธาลิ้มเจริญรัตน์คือเป้าหมายสูงสุด เรื่องอื่นในเรื่องรองเลย ต่อถึง สามร้อย ได้ การปรับ ฐานเสียง ของเกียกค่ะอีกท่านหนึ่ง นะฮะ ที่วันนี้ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับ
นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีแกนนำพักไทยสร้างไทย เริ่มต้นด้วยการทวิตข้อความก่อน
นะฮะ บอกว่า เขาคือหกเสียง ผู้เชียร์พรรคฝ่ายประชาธิปไตย
ยิ่งกว่าเชียร์พรรคตัวเองมาตลอด พอออกมาพูดอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้รักกัน
มั่นกันแพ็คกันให้แน่นเท่านั้นแหละด่าเขาไม่มีมารยาทจะต่อย
ให้เขาไปพูดหลังบ้านห้ามออกสื่อไม่งั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงจะทบทวนตัวเอง
ทั้งที่เขาไม่ได้พูดเพื่อพักตัวเองสักนิด แต่พอตัวเองอยากเป็นประธานสภา
ลูกน้องออกมาโต้ผ่านสื่อพลึบเต็มฟีดทุกแพลตฟอร์ม
แย่งชิงตำแหน่งกันแบบไม่อายลุง ไม่ไม่ถามหามารยาทบ้าง
นี่คุณสิทธาโพสต์เอาไว้ บอกผมเนี่ยหกเสียงนะ เชียร์ฝ่ายประชาธิปไตย
แต่ก็ต้องขออนุญาตถ้าอ่านตามตามตัวอักษรที่โพสต์ก็ต้องถือว่าแรง
หมอชนนั่นแกได้อ่านแล้วล่ะ ก็ต้องถือว่าแรงเป็นการโพสต์ที่แรง
ก็เหมือนกับว่าแม่เนี่ยมันยังไม่จบสักทีใช่ไหม
วันนี้ก็ทวิตอีกนะฮะเป็นการทวิตเกี่ยวกับนักวิชาการที่ออกมาวิเคราะห์
ว่าให้ความเห็นเรื่องของการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร
คุณสิทธาก็ทวิตขอบคุณอาจารย์วันวิชิตนะฮะ
ที่ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการสื่อเกี่ยวกับเรื่องของ พรรคเสรีนิยมเนี่ย
ต้องจับมือกันอย่าให้ทุกอย่างเนี่ยมันพังทลาย
เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรด้วย
ที่บอกว่าอยากให้ฝ่ายประชาธิปไตยรักกันเห็นประโยชน์ส่วนรวมเยอะหน่อย
ประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย ให้เห็นให้น้อย เพราะก่อนหน้านี้ดูทุกเว
ทางคุณสิทธาเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ

เขามีงานเลี้ยงพักไทยสร้างไทยพอดี ค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้เมา
ทวิตจากใจจริงเหตุผลที่ทวิตรุนแรงก็เพราะหมอชนน่านไม่ยอมจบ
เดินสายไปออกรายการต่อว่าเขาว่าเขาเสียมารยาท ทั้งที่ก็ขอโทษไปแล้ว
เลยต้องโพสต์ปกป้องตัวเอง คุณสิทธายังบอกว่าตัวคุณสิทธาเนี่ยไม่เคยพูดเลยนะ
นัดแถลงข่าวสี่โมงครึ่งใช่ไหม กว่าจะแถลงเกือบห้าโมงเย็น ค่ะ
แล้วมีถ้อยความเป็นข้อความก่อนยี่สิบสามข้อมาเรื่องการดำเนินการใด
จะไม่กระทบต่อระบอบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
แต่กลับมาป้ายสีว่าตัวของคุณสิทธาเนี่ยเป็นคนเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นตัวป่วนหรือตัวปั่น
และพยายามที่จะถอนตัวอยู่ตลอดเวลา อุ้ย ไปกันใหญ่เลย ทีนี้อ้าว อ้าว
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะว่าทำไมต้องโพสต์กันไปโพสต์กันมาด้วย
ทำไมเขาไม่คุยกันเหรอคะ ความจริงก็เจอกันอยู่บ่อยๆนะ
คุณผู้ชมถามมานะคะอย่าโกรธกัน ผมบอกให้เลยว่าไม่คุย
ค่ะ วันนี้ผมถามคุณหมอชนน่านแล้ว บอกไม่ได้คุย
ไม่คุยกับคุณสิทธาบ้างเหรอไม่คุย แล้วก็กลายเป็นก็โพสต์ไปโพสต์มา